ดูเหตุระทึกกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่เพชรชบุรี
เป็นสองอดีตตำรวจดวนปืนกันอุ้ยเสียงดังสนั่นไปทั่วหมู่บ้านเลยนะคะ
แล้วก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้รับบาดเจ็บหนึ่งในนั้นเนี่ยอาการสาหัสด้วย
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อวานค่ะตำรวจสภเขาย้อย
ก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันหน้าบ้านที่ตำบลหนองชุมพลเหนือ
ที่เขาย้อยของเพชรชบุรีเนี่ยนะคะคนเจ็บเนี่ยมีสองราย
ทีนี้ตำรวจก็เลยเดินทางไปพร้อมกับชุดสืบสวนชุดพิสูจน์หลักฐาน
คนเจ็บเนี่ยกู้ภัยเอาส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
นั่นก็คือร้อยตำรวจเอกสุธีแพรลอยอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตตำรวจสพเขาย้อยลาออกจากราชการมา
คนเจ็บรายนี้ถูกยิงเข้าที่อกขวาสองนัด
ยิงเข้าที่ต้นขาขวาหนึ่งนัดกระดูกแตกอาการสาหัสนะคะ
ส่วนคนเจ็บอีกคนนึงก็คือร้อยตำรวจเอกประยุทธ์บุญช่วยอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตตำรวจเกษียณอายุราชการสพเขาย้อยค่ะ
โดนยิงเข้าที่ไหล่ซ้ายหนึ่งจุดบาดเจ็บไม่มากนะคะ
ทะเบียนบ่อใบไม้งองูเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเพชรชบุรี
สภาพเนี่ย เข้าไปในรถเนี่ยนะคะไปเจอกระสุนปืนห้าจุด
อยู่ที่บริเวณประตูด้านซ้ายมีสองรู
อยู่ที่กระจกแข็บด้านซ้ายหนึ่งรู
แล้วก็มีรอยกระสุนปืนอยู่ที่ตัวรถด้านล่างซ้ายอีกรูนึง
หน้ารถขวาอีกรูนึงรวมทั้งยางรถด้านหน้า
ซ้ายแล้วก็ขวาเนี่ยยางแบนแต๊ะแบบนี้เลยนะคะ
ในรถไปเจอปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกแล้วที่พื้นรถเนี่ย
ก็ไปเจอปลอกกระสุนสี่ปลอกเจอสายสะพายกระสุนลูกซองหนึ่งเส้น
แล้วยังมีกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงอยู่ในสายสะพายเหลืออีกแปดนัดนะคะ
ส่วนด้านนอกข้างรถเนี่ยก็ไปเจอปลอกกระสุนลูกซองหนึ่งปลอก
ใกล้เคียงกันไปเจอกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่สองปลอก
ห่างออกไปค่ะก็คือหน้าร้านกาแฟ อยู่ในบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ไปเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอกปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมอีกสิบสามปลอก
ตกอยู่จากทางถนนเข้าไปถึงภายในร้านกาแฟ
เพราะว่าเขาเปิดบ้านพักเนี่ยเป็นร้านกาแฟด้วยเห็นไหมเจอกระสุนแบบเกลื่อนกลาดไปหมดเลย
ในบ้านพบรถอีกสองคันคือกระบะอีซูซุทะเบียนบใบไม้บใบไม้เก้าสองสี่เก้าเพชรบุรี
แล้วก็มีรอยกระสุนปืนอยู่ตามตัวรถด้วยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบทั้งหมดก็ทราบว่าร้อยตำรวจเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นพี่เขย
ส่วนร้อยตำรวจเอกสุธีเนี่ยเป็นน้องเมีย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยร้อยตำรวจเอกสุธีที่เป็นน้องเมียเนี่ยนะขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็คว้าปืนลูกซองยิงเข้าไปในบ้าน
ทางด้านร้อยตำรวจเอกประยุทธ์อยู่ในบ้านก็กระโดดหลบค่ะ
แล้วก็คว้าปืนขนาดเก้ามมเนี่ยยิงรัวสวนจนเกิดการยิงตอบโต้กัน
เขาบอกว่าเสียงดังสนั่นไปทั่วหมู่บ้าน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนนะคะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกิดจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
แต่รายละเอียดเรื่องนี้นี่เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจมีการสอบสวน